แม้ว่าจะเริ่มมีการพบชิ้นส่วนที่ได้รับการยืนยันบ้างแล้วนะครับ
แต่ว่าการเปิดเผยรายงานรอบใหม่ของทีมสืบสวนก็ยังคงไม่มีอะไรคืบหน้า
สร้างความไม่พอใจให้แก่ญาติผู้โดยสารที่เรียกร้องหาคำตอบถึงชะตากรรมของคนที่พวกเขารัก

เครื่องบินลำดังกล่าวศูนย์หายไป

ไต้ซูชินซึ่งครอบครัวและน้องสาวของเธอ
อยู่บนเครื่องลำดังกล่าวระบุว่า
เธอไม่รู้ชะตากรรมว่าพวกเขารอดชีวิตหรือตายไปแล้ว

เพื่อสวดมนต์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกเขา
ส่วนในจ้างหยงลี่ที่ต้องพรากจากลูกสาว
จากเหตุการณ์ครั้ง นั้นเชื่อมั่นว่า 的 三七零
ลูกสาวของเขาและคนบนเครื่องยังมีชีวิตอยู่
พวกเขาจึงอยากขอร้องให้มาเลเซียแอร์ไลน์
เร่งตามหาญาติของเขาให้เจอโดยเร็ว

เพื่อให้เร่งตรวจสอบหาสาเหตุที่เครื่องบินศูนย์หาย
และหาผู้รับผิดชอบต่อเหตุการณ์ดังกล่าว
ขณะที่ในวันนี้สมาชิกรัฐสภาของมาเลเซีย
ได้มีการยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที

รัฐมนตรีคมนาคมร่วมยืนสงบนิ่งด้วย

ทางทีมสืบสวนที่รับผิดชอบเหตุดังกล่าว
ก็ได้แถลงข่าวเปิดเผย ราย งานการ สืบสวนและความ คืบห น้า Associated with the disappearance of
เนื่องในโอกาสครบรอบสองปี
โดยเนื้อหาโดยสรุปยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจน
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินลำนี้
และยังเชื่อว่าเครื่องบินน่าจะบินออกนอกเส้นทางไปไกลหลายพันกิโลเมตร
ก่อนจะตกลงสู่ทะเลนอกชายฝั่งออสเตรเลีย
ซึ่งทีมสืบสวนยังคงตรวจสอบดูข้อมูลสำคัญ
เพื่อจะทำการวิเคราะห์ในขั้นตอนสุดท้าย
โดยเฉพาะข้อมูลจากการพบซากชิ้นส่วนปีก
พบที่เกาะเรลนียงเมื่อเดือนกรกฎาคมปีก่อน
ซึ่งได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นของเครื่องบินลำดังกล่าวจริง
และยังคงเหลือประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการหายไปของเครื่องบินลำนี้อีกอย่างน้อย แปด ข้อ
อย่างเช่นการเปลี่ยนเส้นทางการบิน

และข้อมูลการบำรุงรักษาเครื่องก่อนจะออกเดินทาง
โดยรายงานชิ้นสุดท้ายจะเสร็จสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อพบจุดตกของเครื่องบิน
หรือเมื่อทีมค้นหายุติการค้นหาลงอย่างเป็นทางการ
โดยการค้นหาล่าสุดกินพื้นที่ไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางกิโลเมตร
และใช้ค่าใช้จ่ายไปแล้วถึงกว่า ร้อยยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณเกือบ สี่พัน ล้านบาท